นี่ถ้าเล่าข่าวนี้ไปผมบอกเลยนะว่าสายตาของคุณผู้ชมจะร้อนผ่ากว่าเดิมอีก
เพราะคนนี้ไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งแบบธรรมดา

โอ้โหก็เก้าสิบล้านอะ

ไปดูกันครับนี่

ได้เห็นใบนี้จริงแล้ว
เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าตะลึงไหม
ไม่รู้จะต้องพูดคำไหนเลยอะ
ล้านผมขอพูดอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมครับ

ไปเชื่อครับแล้วก็นี่เราไปเห็นอยู่ในเพจ

เสียดวงเห็งถูกรางวัลที่หนึ่งเก้าสิบล้านครับ

แล้วแถมยังถูกรางวัลที่หนึ่ง
อิจฉาพูดเลย

ใช่แล้วครับผู้ที่โชคดีท่านนี้นะครับ
อย่างที่ผมบอกไปเป็นเจ้าของร้านทองจึงหงหลี
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเอาบอกหมายเลขแล้วกัน
เพราะว่าเขาเขียนมาเราก็ต้องอ่านตามเขา
ฟังไว้นะคุณผู้ชมอย่าไปอิจฉาอะไรมาก
แต่ผมก็อดใจไม่ไหวจริงที่ต้องอิจฉาเขา

เป็นงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานี่แหละคุณผู้ชม

ถามคุณลุงเขานิดนึงแล้วกันว่าได้มายังไง
คุณลุงเขาก็เล่าว่าตนเองเนี่ยฝากให้เขาไปซื้อ
เพราะว่าชอบเลขหก
แต่พอดีพอดีดันติดเลขหน้าสามสี่ห้ามาด้วย
คืออันนี้ไม่ได้ตั้งใจซื้อหกตัวนะ

เอาแค่เลขท้ายสามตัวส่วนใหญ่เขาจะซื้อกันแบบนี้เนาะ
สุดท้ายกลายเป็นว่าไปตรงกับรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โหไม่รู้จะดีใจเสียงแบบไหนดีเหมือนกันนะคุณนะ

จำหนูได้ไหมคะเนี่ย

ล้านนี่ก็ดีใจแล้วนะ ยินดีกับทุกๆคนที่ดวงดีดวงเฮงด้วยนะคะ สุดยอดเลย
ขอให้ทุกคนที่ยังไม่ถูกรางวัลก็มีความหวังแล้วก็สมหวังกันต่อไปนะ
ซึ่งหลายคนเนี่ยก็ส่งข้อความมาเยอะมากเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ย
อยากจะได้อะไรเป็นรางวัลปลอบใจสำหรับคนที่ไม่ถูกรางวัล
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยหมูกระทะมันจะเยียวยาทุกอย่าง
บางคนก็บอกว่าชาบูก็ได้
งวดหน้ายังมีนี่รางวัลปลอบใจ
ขอเป็นแฟนใหม่ดีสักคนโอ้โห อันนี้คือเยียวยาเรื่องของอะไรคะ

ก็ว่ากันไปนะถ้ามีแฟนใหม่ที่ดีแล้วก็ยินดีด้วย
ด้วยดีกว่าถูกรางวัลเขาบอกว่ามีแฟนดีดีกว่าถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่อีก

นี่ผมอยากให้ดูว่า ลอตเตอรี่นะ
เรื่องของลอตเตอรี่เนี่ยเวลาเราลุ้นบางทีก็หายใจฮืดฮาดฮืดฮาดออกมา
ดูสิ โอ๊ย ตกใจอะคุณคุณไม่เป็นห่วงสุขภาพดิฉันเลยอะ

ผลสลากออก คุณชนะบอกแล้ว อย่าบอกเดี๋ยวแก่น เลขมันจะ เออเดี๋ยวแก่น
อันนี้คุณผู้ชมส่งมาให้ขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะแล้วก็ยังมีอีกหลายรูป
หน้าคุณชนะหลังจากที่ประกาศผลสลากินแบ่งรัฐบาลเมื่อวานสี่โมงเย็น

คุณผู้ชมบอกว่าน้องใบตองบอกว่าให้ดูเลขในจังหวัดพัทธลุงเมื่อวานดูอยู่

ถ้าไม่ถูกไม่เป็นไรมีรางวัลปลอบใจ

ไม่ถูกลอตเตอรี่ไม่เป็นไรแต่ขอเป็นคนที่ถูกใจ